สำหรับประชาชนที่ทยอยเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร
ก็เลือกใช้หลากหลายการเดินทางด้วยกัน
ว่าจะมีสภาพร่างกายพร้อมหรือเปล่า

มีผู้โดยสารกลุ่มหนึ่งเขาเดินทางจากจังหวัดเลย

ร้องเรียนบอกว่าเห็นคนขับรถแอบดื่มสุรา

ในรถและทีนี้ก็ไปเห็นว่าเวลาที่ผ่านด่านตรวจเนี่ย
ตรวจแอลกอฮอล์ไม่ผ่านด้วย
แต่ทำไมกลับมาคึกขับรถอีกครั้ง

นั่นน่ะสิเขาก็เลยร้องเรียนออกมา
จนสุดท้ายทางบริษัทก็ออกมารับผิดชอบแล้ว
ตอนนี้ส่วนอุบัติเหตุอื่นก็มีนำเสนอเหมือนกัน
ที่จังหวัดเชียงใหม่เกิดอุบัติเหตุรถชนกันถึงสามคัน

เป็นอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งชนกันสามคันซ้อน
เกิดขึ้นบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำโกนนะคะ
ในถนนพร้าวเชียงดาว
สภาพรถแต่ละคันหน้ารถตัวถังรถก็พังยับเยิน
คนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สิบเอ็ด คน
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลอำเภอพร้าวค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้เหลือหนึ่งคน

ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนครพิงค่ะ
ส่วนที่ถนนสุราชนาศาลหน้าบริษัทเอเชียปาล์ม
ตำบลพรุพีอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราธานี
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายกัน

และมีผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นผู้รอดชีวิตเป็นเด็กสองคน
อายุหนึ่งขวบกับสิบสามปีค่ะ
ส่วนสาเหตุที่คาดว่ารถคันหลังพยายามเร่งเครื่องแซง
ไปเฉียวชนทำให้รถคันหน้าเสียหลักตกข้างทาง
คนในรถคันหน้าเนี่ยบาดเจ็บและเสียชีวิตตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนถึงสาเหตุค่ะ

ไปดูที่สุราธานีกันบ้างครับ
ไปดูสภาพรถที่พุ่งหัวทิ่มเข้าไปในร้านติ่มซำ
บริเวณหน้าซอยวัดโพตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองสุราธานีนะครับ

ดูหน้าหวาดเสียวนะเหตุการณ์นี้เพราะอยู่ก็พุ่งเข้าชนร้านเลย
สอบสวนนายคึกฤทธิแก้วอินผู้ขับขี่

ได้ขับรถมากับภรรยาและน้องสาวอีกคนจากสามแยกใกล้ที่เกิดเหตุ
เพื่อจะไปส่งของให้กับลูกค้าที่ซอยภูทรแปด

แต่ว่าเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีรถจักรยานยนต์
ขับออกมาจากซอยพระดิบพอดีเลยนะครับ

รถมอเตอร์ไซค์ออกมาอีกก็หักกรบกันทั้งสองคันแล้วฮะ
ตัวรถเหวี่ยงแล้วก็พุ่งเข้าใส่ร้านดังกล่าว

ที่มีคนมาช่วยทั้งสามคนไว้ได้ไม่เป็นอะไรมาก
และคนในร้านติ่มซำไม่ได้รับบาดเจ็บใดทั้งสิ้น

ส่วนค่าเสียหายยังไม่สามารถประเมินได้
แต่ว่าเจ้าตัวก็พร้อมจะรับผิดชอบ
กรณีของความเสียหายของร้านติ่มซำทั้งหมดนะครับ
ถูกรถกระบะบรรทุกรังน้ำอัดลม
พุ่งชนพังยุบเลยนะคะท้ายรถทัวร์
อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ปากทางเข้าสวนสนตำบลเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
สอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุในรถทัวร์
จะขับมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครเข้าท่ารถบ้านเพ
ขณะที่เลี้ยวขวามีรถกระบะวิ่งจากอำเภอแกลงมุ่งหน้าระยอง
ชนเข้าที่บริเวณด้านท้ายอย่างแรง
ภายในรถทัวร์มีผู้บาดเจ็บ สิบเจ็ด คน
ผู้โดยสารบาดเจ็บศีรษะแตกหนึ่งคน
ส่วนคนขับรถกระบะเจ็บที่บริเวณหน้าอกเล็กน้อยจากการกระแทกนะคะ
ซึ่งอุบัติเหตุนี้ตำรวจต้องเร่งกวาดเศษแก้วตกเกลือนถนน
เพราะว่าแรงชนทำให้ขวดน้ำอัดลมที่รถกระบะบรรทุกมาตกแตกกระจาย
และทำให้ต้องปิดการจราจรประมาณครึ่งชั่วโมงด้วยกันค่ะ
ไปดูเหตุคนขับรถทัวร์ซดเหล้ากันไหม

ที่จังหวัดเลยนะคะผู้สื่อข่าวเขาได้รับรายงาน
บอกว่าได้รับรายงานจากผู้โดยสารรถทัวร์คันหนึ่งค่ะ
ก็คือเพชรทัวร์โวยวายร้องเรียน
บอกว่าคนขับรถเพชรทัวร์กินเหล้า
ขับรถพาผู้โดยสารกว่า สามสิบ ชีวิต
จากอำเภอภูเรือจังหวัดเลยมุ่งหน้ามาที่กรุงเทพมหานคร
ถูกจับเป่าวัดแอลกอฮอล์หนึ่งครั้ง
แต่หนีขึ้นมาขับรถต่อได้

นางสาวทัตตะพรคงเพชรหัวหน้าวิชาการขนส่งจังหวัดเลย
เปิดเผยบอกว่าได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วนะ
เป็นรายงานบอกว่ารถคันดังกล่าวเป็นของบริษัทเพชรทัวร์จริง
เป็นรถทัวร์สองชั้นรับผู้โดยสารจากอำเภอภูเรือมุ่งหน้ากรุงเทพ
มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์คนขับครั้งแรกที่หล่มศักดิ์เพชรบูรณ์
แต่ไม่ผ่านก็ไม่ผ่านไงเพราะว่าดื่มแอลกอฮอล์มา
ทีนี้สุดท้ายไม่รู้เขาหนีด่านมายังไงไม่ทราบเหมือนกันนะ

และถูกจับกลุ่มเป็นครั้งที่สองที่อำเภอเมืองเพชรชบูรณ์ขับเลยเข้าไปหน่อย
ทีนี้ไม่รอดค่ะถูกกักตัวและประสานไปที่บริษัทต้นสังกัด
แล้วก็ประสานไปที่ตำรวจสพเมืองเพชรบูรณ
รับตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นอกนี้ได้แจ้งดำเนินคดีแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ประกอบการในวันนี้ด้วยนะคะ
ปล่อยประละเลยให้พนักงานขับรถดื่มเหล้ารับผู้โดยสาร

กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไง